อีกเรื่องน่ายินดีเหมือนกันนี่ต้องยินดีอวยพรมากเลยนะคะ
สำหรับคุณตาวริศคุณผู้ชมกับแฟนสาวได้ข่าวไปแล้วเนาะว่ามั่นหมายกันไปแล้วนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจจริง
คู่นี้เนี่ยเขาคบกันมาตั้งเก้าปีนะก่อนจะมีวันงานมั่นเกิดขึ้นนะคุณผู้ชม
งานมั่นของทั้งคู่นะจัดแบบเรียบง่ายนะคะที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
หลังจากนี้ก็เตรียมลุยงานแต่งต่อเลยนะ
ความรู้สึกของวัดที่เจ้าบ่าวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ

เพราะว่าเวลาจะสวมแหวนแอนเตะขันหมากแหวน
ลุกไม่ขึ้นดึงขึ้นมาปั๊บเตะปั้ง
แหวนกระจายพานกระจายอะไรอย่างนี้ก็ขำไป

ก็คือพอเสร็จแล้วก็หายกังวลเลย
มันก็เหมือนโล่งหมดแล้วยกภูเขาออกแล้ว

คือเราดูแลกันเป็นพี่น้องเพื่อนอะไรอยู่แล้วไง
สิ่งที่เปลี่ยนก็คงเป็นแค่คำจำกัดความ

ต่อไปก็แต่งน่าจะเป็นไม่กลางปีก็ปลายปี
ใจจริงอยากจะทำวันเดียวให้เสร็จ
แต่มันทำไม่ได้เพราะว่ามันคนละที่ด้วย
แล้วมันก็หลายเรื่องเรื่องของผู้ใหญ่ด้วย
แล้วก็ที่กรุงเทพมันก็ยากพอสมควร

ในวันงานมั่นเขาได้ข่าวว่าอ้วกด้วยนะคุณผู้ชม
ได้อ้วกด้วยคือแบบตื่นเต้นเครียดกดดันหลายอย่าง แต่ว่างานออกมาดีคุณตายินดีด้วยนะคะ แต่ว่า
หวานชื่นรื่นรมสุดเลยนะคะ ค่ะคุณ